มาดูเก็บตกแล้วกันเป็นการเก็บตกตรุษจีน
งานใหญ่ของประเทศไทยตรุษจีนต้องยกให้นครสวรรค์
เพราะว่าปีนี้เป็นการสืบทอดประเพณีและมีการจัดงานแบบยิ่งใหญ่ หนึ่งร้อยสอง ปีแล้ว
ถ้านับปีนี้นะคะไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้งานใหญ่
ชาวไทยเชื้อสายจีนในนครสวรรค์พากันเข้าร่วมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
ในงานเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพที่สืบทอดกันมา หนึ่งร้อยสอง ปีค่ะ
ปีนี้จัดงานยิ่งใหญ่ภายใต้ชื่อสายน้ำแห่งศรัทธาเบิกฟ้าต้นรัชกาล
โดยขบวนเริ่มตั้งแต่สำนักงานเทศบาลนครนครสวรรค์ไปยังเส้นทางถนนมาตุลี
และเส้นทางรอบตลาดน้ำโพท่ามกลางนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติ
มารอชมขบวนตั้งแต่ช่วงเย็นๆนะคะ ครับ
แต่ละขบวนไม่ว่าจะเป็นขบวนแห่สิงโตขบวนแห่เสือขบวนแห่มิตรภาพไทยจีน
ขบวนแห่นางฟ้าขบวนแห่องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิ่ม
ขบวนแห่มังกรทองนครสวรรค์และขบวนแห่อื่นมากกว่า ยี่สิบ ขบวน
ขบวนสร้างความตื่นตาตื่นใจและสร้างความประทับใจอย่างมาก
เพราะเขาเนี่ยค่ะแสงสีเสียงมาเต็มจริง
อลังการด้วยนะฮะแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ
ส่วนวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าตั้งแต่หกโมงที่ผ่านมา
จะมีขบวนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพรอบเมืองอีกหนึ่งครั้ง
โดยจะเริ่มตั้งแต่สี่แยกสะพานเดชาติวงศ
แล้วก็จะแห่รอบเมืองนะคะไปจนสิ้นสุดบริเวณต้นแม่น้ำเจ้าพระยา
ในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาก็คือแห่ตั้งแต่ช่วงเช้า
โดยเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมชื่นชมความสวยงามของขบวนแห่ตรุษจีนในเวลากลางวันค่ะ
โดยงานประเพณีจะมีไปจนถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้วันพรุ่งนี้นะคะครับ